คุณผู้ชมครับเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์ป่าตอนนี้

ลิงสมัยที่โอ้โหมันจะตายจะตายจะตายที่เราสงสารกัน
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านที่สุโขทัยไปเจออีกแล้ว
ไปเจอกรงดักลิงอยู่กลางป่า

กรงเหล็กกว้างประมาณแปดคูณสี่เมตรคุณผู้ชมครับนะฮะที่นายธนวันอยู่พ่วง
ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตะบนนาขุนไกรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ
ไปเจออยู่กลางป่าไผ่นะครับเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
วันนั้นมีชาวบ้านแจ้งว่ามีกลุ่มลิงบนเขาหลังวัดเขานกยูง
ลงมากินยอดอ่อนต้นอ้อยแล้วก็มาลุกที่ของชาวบ้านเข้ามาหาอาหาร
ก็เลยออกไปตรวจพื้นที่กระทั่งไปเจอกรงดังกล่าวครับ
อยู่กลางป่าไผ่มีเชือกไนลอนยาวกว่ายี่สิบเมตร
ในลักษณะแบบพร้อมจะปลดเชือกให้ประตูกรงเนี่ยมันปิดลง
ถ้ามีลิงเข้าไปกินถั่วเป็นกับดักว่างั้นเถอะนะครับ
โดยรอบมีการโปรยถั่วทิ้งไว้เพียบเลย

ก็เลยลื้อมาเก็บไว้ที่ทำการของผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ให้ลูกบ้านช่วยกันสอดส่องตั้งเวรยาวันละหกคนหกคน

คาดว่าเป็นฝีมือของกลุ่มลักลอบค้าสัตว์ป่า
ที่จะเอาลิงไปขายตามที่เราดูข่าววันก่อน
ที่จะส่งต่อไปหนองคาย
อ่าแล้วจะส่งข้ามไปผ่านประเทศเพื่อนบ้านไปถึงประเทศจีน
สำหรับลิงแถวนี้อยู่กับชาวบ้านมานาน

นอกจากเวลามันจะลงมากินอาหารช่วงแรงน่ะ
ก็เป็นเหตุให้ขบวนการค้าสัตว์ป่ารู้สถานการณ์
ก็เอากรงมาล่อลิง
ซึ่งหากดักได้กรงนี้น่าจะได้ลิงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวนะ
เมื่อวานนี้คุณคุณอัตภพลเจริญชันสา
นะครับรักษาการอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

คือเปิดเผยบอกว่ามีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานร่วมกันจับผู้ต้องหาเป็นผู้ชายหนึ่งคน
ที่ลักลอบจับลูกหมีควายสองตัวนี้ฮะ
เป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะอายุประมาณหนึ่งเดือน
จับได้ที่ศูนย์พักพิงผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านในสอย
ตะบนปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรครับ

ส่วนลูกหมีควายของกลางก็ส่งมอบให้สถานเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า
ปางตองรับไปอนุบาลต่อไปครับ